นี้กันหน่อยค่ะรัวปืนดุลูกซองพลุนตายคาบ้าน

เกิดขึ้นที่ทางภาคใต้นะคะนครศรีธรรมราช
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความขัดแย้งในครอบครัว
เป็นเรื่องของลุงกับหลาน
ตัวละครจะมีประมาณสามสี่ตัวนะคุณผู้ชมเดี๋ยวบอกก่อน
คนก่อเหตุเป็นหลานชื่อนาราธิบนะคะ
คนตายเป็นลุงชื่อว่าประโยค
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยเป็นปัญหาระหว่างลูกสาวของประโยค
กับพ่อของนาราธิบโอเคนะ
มาเล่าเรื่องให้ฟังก่อนแล้วกันนะเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือว่า
ที่ดินที่หนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีโฉนดแบ่งชัดเจนว่าแปลงนี้ของใคร

แต่มันดันมีบ้านสองหลังที่ปลูกใกล้กัน
หลังหนึ่งคือของนายนาราธิบและพ่อ

แต่นายประโยคกับภรรยาไม่ได้อยู่หลังนี้ให้ลูกสาวอยู่
ลูกสาวจ้างช่างมาจากข้างนอกจะให้มาขุดเจาะบ่อน้ำบาดาน
ช่างก็เจาะไปเจาะมาดันเจาะล้ำเข้าไปในที่บ้านของฝั่งนาราธิป
นาราธิบก็ไม่พอใจมาไล่บอกไปเจาะที่อื่น

พอช่างเจาะเสร็จปุ๊บไปเลยจ้ะ
สั่งช่างของฝั่งลูกสาวประโยคว่า
ไปเจาะตามที่ตัวเองต้องการ นายประโยคก็เหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมทำแบบนี้อะนี่งานของ
ยังไงทำไมต้องมาสั่งมาว่ามาดุด่ากันก็แค้นใจจนกระทั่งวันเกิดเหตุสิบเจ็ดสิงหาคมช่วงกลางดึก นายประโยคเนี่ยขับกระบะไปที่บ้านของนราธิปซึ่งนราธิปก็อยู่กับพ่อนะ
ไปถึงปุ๊บเดินตรงไปที่บ้านเอาปืนจุดสามแปดติดมือลงไปด้วยค่ะ
หน้าบ้านเห็นคนนั่งคุยกันอยู่ห้าคนประโยคเดินไปถึงปุ๊บ
ยกปืนขึ้นฟ้ายิงขู่ขึ้นไปสองนัดแถมเหวี่ยงปืนไปด้านข้างยิงไปอีก
คราวนี้ค่ะทั้งนาราธิบและพ่อที่นั่งอยู่หน้าบ้านวิ่งเข้าไปในบ้านหนีตายกันเลย
แต่ไม่ได้เข้าบ้านแล้วปิดประตูบ้านนะคะเข้าไปถึงปุ๊บนาราธิปคว้าลูกซองยาวออกมาเลยค่ะ
แล้วยิงสวนออกไปแบบไม่ยั้งประโยคที่อยู่หน้าบ้านคนเดียวโดนกระสุนลูกซองพรุนร่างเสียชีวิตทันที
นี่คือภรรยาของประโยคนะคะนางสุจิน อย่างที่เธอบอกโฉนดตรงนั้นมันไม่ได้มีแนวเขตกั้นตายตัวนะว่าส่วนไหนเส้นไหนเป็นของใคร
เพราะมันคือที่ดินแปลงเดียวกันแต่มันมีการสร้างบ้านอยู่ในระแวกใกล้กันค่ะ
แล้วก็มีถนนเล็กเส้นหนึ่งกั้นกลางแค่นั้นเองตัดผ่านระหว่างสวนปาม
ทีเนี้ยฝั่งพ่อของนาราธิปอะคงกังวลว่าจะล้ำเขตเข้าไปในที่ ก็เลย รู้สึกว่าทะเลาะกันบอกอย่ามาล้ำที่บ้านเขาจะเจาะไปเจาะที่อื่น
มันก็เลยเป็นปัญหากระทบกระทั่งกัน แต่ว่านางสุจินก็ยอมรับนะว่าสามีตัวเองนายประโยคเนี่ยเป็นคนใจร้อน
เรื่องที่เกิดขึ้นเธอก็ทุกข์ใจนะประโยคก็สามีนาราธิปก็หลานชายจะให้ทำยังไงล่ะ
ล่าสุดบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะนายนราธิปคนก่อเหตุมอบตัวกับสภตำรวจสภทุ่งใหญ่แล้วนะคะ
เพราะว่าหนีไปตั้งหลักอยู่บ้านญาติที่จังหวัดกระบี่มา ที่สุดแล้วหลังสืบสวนอย่างละเอียด

เออไม่ใช่เธอขออภัยนาราธิบบอก
ว่าที่ทำเนี่ยทำไปเพราะว่าต้อง
การปกป้องพ่อนายสมศักดิ์พ่อแท้ของ
เขานี่แหละเพราะว่าประโยคมาพร้อมกับปืนแถมยิงขู่ไป
แล้วด้วยตำรวจก็พาตัวนายนารา
ไปทำแผนชี้จุดเกิดเหตุท่ามกลาง
โศกเศร้าของบรรดาเครือญาติคุณผู้ชม
อยากให้ดูบรรยากาศตรงนี้มากพ่อลูก
หลานกอดกันร้องไห้
ถ้าพอไม่ทำแบบนั้นไม่รู้ว่า
อยู่เลยไม่รู้ ใกล้ๆนั่นรู้เด้อ เออ

อาจจะไม่มีลมหายใจตรงไหน
ดูได้ยิน

กันพอได้สมบูรณ์แบบ

นะหนูกินเก่ง

อยู่ไม่เคยเบียดเบียนเคย

พระคุ้มครองนะลูกนะ บุญ

น้องได้เลยลูกน้องได้เลย โอเค

นี่ค่ะคือมันเป็นบรรยากาศความเศร้า
ฝั่งพ่อแม่ผู้เสียชีวิตก็ต้องจากลูกฝั่งคนก่อเหตุก็ต้อง
เหมือนกับจากลูกของตัวเองจากเมียของตัวเองไปอีก
มันคือเรื่องภายในครอบครัวในเครือญาติกัน

ซึ่งญาติของฝ่ายนายประโยคผู้ตายก็บอกกับทีมข่าว

เพราะว่าในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนลูกซอง

ปืนของกลางที่ตำรวจยึดเนี่ยมันเป็นลูกซองยาวที่มีแค่ห้านัด

ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ข้อหามีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต

ซึ่งล่าสุดวันนี้มีรายงานมานะคะ
ญาติญาติเนี่ยนำหลักทรัพย์มาประกันตัวนาย